คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เรื่องของคนชอบดื่มไวน์และเหล้านอก

เพราะว่าเขาไปจับกลุ่มสถานที่ผลิตเหล้าและผลิตวายปลอมขึ้นมา
อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ

อาจจะไม่คันคอสิคะอาจจะเป็นอันตรายอย่างอื่นนะคะ
เพราะว่าในทุนเป็นชาวไต้หวัน
และเฮียอังเพราะบอกเฮียอังเป็นนายทุนชาวไทย
เป็นเจ้าของโรงงานผลิตวายและเหล้าปลอมทั้งสองแห่งนี้

ขณะที่ทหารกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในประเทศ
หรือกอรมนสนที่กำลังกันเลยนะคะ
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจค้นบ้านเดี่ยวสองชั้น
ดัดแปลงเป็นโรงงานในซอยเพชรกะเสมหกสิบ
ไปพบอุปกรณ์ผลิตเหล้าปลอม
มีทั้งขวดเปล่ารังเปล่าเครื่องฉีดเครื่องพิมพ์ฉลาก
โดยมีเหล้าปลอมที่ผลิตเสร็จแล้ว
เตรียมออกไปให้นักดื่มดื่มกัน

พบผู้ต้องหาเป็นผู้หญิงสามคน
ทั้งหมดรับสารภาพบอกว่าได้รับจ้างจากเฮียอั้ง

วิธีการคือการนำเหล้าหนีภาษีมาจากภาคใต้

แต่งกลิ่นด้วยหัวเชื้อให้เป็นยี่ห้อต่าง

หลังจากนั้นก็บรรจุลงใส่ขลูกขวด
ฉลากเรียบร้อยส่งขายให้ร้านอาหารและสถานบันเทิง
สัปดาห์หนึ่งโรงงานนี้ต้องผลิตเหล้าปลอม

ดูรู้เลยยี่ห้อคนเดินอะ
รังหรือประมาณ สองพัน ขวดต่อสัปดาห์นะคะ

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะนักเที่ยวนี้ลองคิดกันหน่อยนะ

แล้วบอกว่าอุ้ยเดี๋ยวนี้คอแข็ง
เอ๊ะแต่ก่อนคอแข็งตอนนี้ดื่มแก้วสองแก้วทำไมเมาแล้วอะ เออ เออ เออนั่นสิ
ไปตรวจสอบตัวเองนะใครที่เป็นบรรดานักดื่มนะคะ
ว่าเมามากเกินไปหรือไม่เมาเลย
สงสัยไว้ก่อนเป็นเหล้าปลอม
อกจากนี้ในช่วงค่ำเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกัน
ขยายผลไปจับแหล่งผลิตเหล้าปลอมอีกหนึ่ง
แห่งอยู่ในซอยเทียนทะเลเจ็ดเขตบางขุนเทียน
พบว่านอกจากจะมีเหล้าปลอมซึ่งเป็นเหล้ายี่ห้อของเมืองนอกแล้วเนี่ยนะ
มีการพบผลิตวายปลอมด้วยคุณ

เอาไวน์หนีภาษีราคาถูกมาผสมน้ำก่อน
แต่งสีเข้าไปแต่งกลิ่นเข้าไป
ให้กลายเป็นวายยี่ห้อแพงก็ได้คุณ
ส่งขายให้สถานบริการหลายแห่งแล้ว
หลายคนจิบวายต้องถือแค่ตรงแก้วอย่างนี้ถืออย่างนี้
ไม่รู้ซะแล้วว่านั่นคือวายปลอมผสมน้ำมา
ไปเรียนเขาเจอไหมปกติคนดื่มไวน์ต้องเรียนก่อนไง

เขารู้เขามีวิธีดมกลิ่นดมอะไรเขารู้แหม

แต่คนสามัญชนแบบเรา ไม่รู้หรอกอะไรปลอมอะไรจริงนะฮะ
แต่ก็เจ้าหน้าที่เขาไปจับกลุ่มได้เป็นงานใหญ่งานช้างเลยล่ะครับ